ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะก็มีผู้เสียชีวิตจากเหตุไม่ลงรอยกันเหมือนกันนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่สองแคมป์คนงานก่อสร้างที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ติดกัน
แล้วเขาก็มีปัญหามาตลอดเรื่องของการใช้น้ำใช้ไฟร่วมกันค่ะ
ล่าสุดทางฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เช่าที่อยู่ก่อนเร่งปักเกตกั้นพื้นที่
แล้วก็เลยเกิดการท้าทายกันไปมาในท้ายที่สุดแล้วมีห้าคนงานเลือดร้อนบุกเข้าทำร้ายอีกฝ่าย
จนเสียชีวิตเลยนะคะติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีที่กลุ่มชายชะกันห้าคนพร้อมอาวุธเข้ารุมทำร้ายนายสันติเกิดแดง
ผู้รับเหมาก่อสร้างจนเสียชีวิตหลังถูกมิดแทงเข้าที่อก
คมมีดทะลุปอดทั้งสองข้างและเยื่อบุหัวใจก่อนสิ้นใจเสียชีวิตต่อหน้าลูกเมีย
ภายในแคมป์คนงานก่อสร้างพื้นที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานมัดตัวในอ่อนสิงแก้ว
หนึ่งในผู้ก่อเหตุที่เป็นมือแทงผู้รับเหมาก่อสร้างอย่างอุกอาจ
เมื่อถูกเค้นสอบเจ้าตัวสารภาพว่าใช้มีดทำร้ายในสันติจริง
ก่อนถูกคุมตัวไปชี้จุดทิ้งมีดที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

จับไว้ จับไว้ แล้วก็แทง

กรีดออกข้างกรีดกี่ที
สองทีครับโดนตรงไหน
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ครับ จะใส่ไปก่อนแล้ว

ทำให้ภรรยาของผู้เสียชีวิตยังทำใจไม่ได้
เพราะตอนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุมทำร้ายสามี

กลายเป็นแผลในใจของทุกคนในครอบครัว
พักอาศัยได้รับความเสียหาย ส่วนมูลเหตุน่าจะมาจากที่อีกฝ่ายเกิดความไม่พอใจที่สามีไปปักเขตกั้นพื้นที่ ซึ่งใช้เป็นทางเข้าออกร่วมกัน

มีปัญหาเรื่องการใช้น้ำใช้ไฟในพื้นที่เดียวกัน
ก็มีเรื่องค้างเก่าอยู่นิดหน่อย
เรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องหม้อไฟค่ะ

เพราะว่าเขามาต่อไฟจากมิเตอร์ที่บ้านเรา
ทำให้เกิดมีส่วนต่างค่าไฟขึ้นมา
ก็เสียงดังรถเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเราเปิดเพลง
ก็มีการ
เขม่นกันนิดหน่อย แต่มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมด
จนวันนั้นค่ะก็กั้นเขต
ทำให้เขาออกลำบากนิดนึง
เขากินเหล้ากินเบียร์กันพอได้ที่ก็เลย
เกิดอาการมาขับรถวนในหน้าบ้านในเขตของเราเอง
ท้าทายว่ามือต่อยกันตัวต่อตัวก็ได้อะไร

แต่ที่ไหนได้เขาลุมมานี่มีมีดมีอะไรด้วย
ต่อหน้าเด็กแล้วก็ต่อหน้าเรา
ทำให้ภาพติดตาเด็กไป
ทางฝ่ายเพื่อนคนงานของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
รับว่าทั้งสองฝ่ายมีปัญหาเรื่องการใช้น้ำไฟร่วมกันจริง
แต่เจ้าของที่ดินกำลังแก้ปัญหา
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์นี้
น่าจะเกิดจากกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ยินนายสันติ

จึงเข้าไปสอบถามจนเกิดการท้าทายกันขึ้น
ในที่สุดเพื่อนกรูเข้าไปรุมทำร้าย

แต่พอตอนเย็นมาปุ๊บเขาเลิกงานกลับมา
รถโตโยต้าตอนเดียว
เขาก็ขับรถแบบเหยียบเหยียบคันเร่งอะบึ้ง

เขาก็คล่องใจว่าเบิ้ลทำไมบีบแต่ทำไม
คนที่ที่ไปเคลียร์เนี่ยเขาไม่มีอะไรเลย
เขาไปตัวเปล่าซึ่งเขาจะไปเคลียร์
แต่ทีนี้พอพอยังไม่ทันได้เคลียร์ปุ๊บ

คนตายเขาบอกมึงมา

ก็เลยดึงใครไม่ทันเพราะมันเยอะ

ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
โดยพนักงานสอบสวนจะรวบรวมสำนวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน